คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่จังหวัดชนบุรีมีการจัดงานบุญเดือนสิบครับ
ในงานเนี่ยกำลังสนุกกับเพลงของวงดนตรีกันตรึมกันอยู่เลย เต้นกัน ค่ะ

อ้าวมาตีกันตรึมกันตรงนี้เลยฮะ

ยกพวกตีกันทำร้ายกันในงานบุญเดือน๑๐
จัดขึ้นที่ใกล้กับวัดอินทนารามครับ
หรือวัดชากนอกอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนกว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
ภายในงานนั้นก็มีการแสดงวงดนตรีกันตรึมกัน
คนก็กำลังสนุกสนานมีความสุขกันครับ
แต่มุมนี้ตรงนี้ทำไมมาตีกันแบบนี้ล่ะครับเนี่ย
ผู้จัดงานพยายามเข้าไปห้ามทั้งสองกลุ่ม
ประกาศผ่านหน้าเวทีเลยพอแล้วหยุดตีกันเถอะ
หยุดตีกันได้แล้วสองกลุ่มไม่หยุดครับ
พอเขาไม่หยุดเสร็จปั๊บคนเข้าไปห้ามเพิ่มเติม
สุดท้ายงานบุญงานดนตรีที่กำลังสนุก
ต้องหยุดการแสดงลงครับ
หลังจากนั้นครับกลุ่มวัยรุ่นสองคนพร้อมกับอาวุธมีด
ยาวประมาณสักเกือบสองไม้บรรทัศน์นะฮะ
ก็มีการเข้าทำร้ายร่างกายกันนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวสุดท้ายแล้วมีคนเจ็บทั้งหมดสามคน
ในสามอาการสาหัสครับถูกฟันเข้าที่หัว
แล้วเลือดไหลอาบหน้าส่วนอีกสองคนนั้นหัวแตกครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วส่งไปที่โรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป
คนจัดงานครับนายพรเทพบอกว่า
เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นภายในงาน
จากนั้นก็ผลักดันให้สองกลุ่มที่ทำร้ายกันเนี่ย
ออกไปนอกพื้นที่ให้เขาหยุดการทะเลาะกัน
ก็คิดว่าโอเคหยุดแล้วจบแล้วแยกกันแล้ว
ที่ไหนได้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ

กลับมาที่งานอีกรอบหนึ่ง เหมือนไปเอาอาวุธมา
แล้วคราวนี้เนี่ยชาวบ้านที่เขานั่งอยู่แถวระแวกนั้นเนี่ย
ก็โดนทำร้ายร่างกายไปด้วย
ก่อนที่พลเมืองดีเนี่ยจะมาคุมตัวเอาไว้ได้สองคนครับ
เบื้องต้นครับตำรวจนำตัวสองวัยรุ่นไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็จะติดตามตัวคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ